พ่อแม่ของผมเนี่ยทำการเกษตรเลี้ยงกุ้งครับ
มีช่วงที่ได้กำไรก็เลยเหมือนหาที่ทำการเกษตรเพิ่ม
ด้วยการลงทุนไปจำนวนมากครับ
ทำให้หนี้สินก็เยอะตามที่ลงทุนไปด้วยครับ
เขาก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ
สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ แยกทางกัน
ตอนที่แม่ตัดสินใจหย่ากับพ่อก๊อฟก็คือ
แม่บอกเขาว่าหนี้สินที่มีอยู่แม่จะใช้เอง
แม่คะหลังจากหย่าเนี่ยคุณแม่มีอาการยังไงมั่ง ร้องไห้แทบทุกวัน หลังจากเลิกกันคุณแม่มีหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่คะ แรกๆก็มีสองแสนกว่า แล้วพอส่ง
ลูกเรียนพอไม่พอก็ยืมไม่พอก็กู้